ที่อีกหนึ่งสาวที่ก็ไซส์มินิเหมือนกันนะคะสำหรับโบเมลดา
สาวคนนี้เนี่ยโอ้โหเอวบางร่างน้อยตัวจะหักปลิวไปตามลมเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่เธอบอกเลยบอกกับบันเทิงไทยรัฐเอาไว้ว่าถ้าถึงเวลาโตอีกนิด
ก็แพลนจะไปอัพอึมตามเพื่อนซีอย่างต้าเหนิงด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องหัวใจที่ใครหลายคนมองว่าเธอเลิกจิ้นเลิกรักจริงๆกับพระเอกรุ่นน้องโดนัทแล้ว
โบเชิดใส่บอกว่ายังอยู่บ้านเดียวกันเอ้าอยู่บ้านเดียวกันอะไรยังไงคุณผู้ชม

ทำถ้าทำแล้วสวยก็ทำมันก็ตอนนี้ทำหน้าอกก็เปิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว ยิ่งแบบถ้าทำแล้วสวยทำแล้วพอดีทำแล้วใส่เสื้อผ้าโอเคอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเป็นไร
กับโดนัทแฟนคลับบอกว่าแบบห่างกันแล้วหรือเปล่าหรืออะไรไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันลงรูปด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน ผู้จัดการผู้จัดการบ้านเดียวกัน แล้วก็ก็ยังมีทำงานด้วยกันบ้างค่ะ จิ้นไหม แล้วแต่แฟนคลับเลยฮะ เพราะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
โสดค่ะ จีบได้ฮะ แต่ต้องผ่านแม่กับผ่านพ่อก่อน จีบได้ไหมคะ
เอาละจ้ะโสดจ้ะหนุ่มๆจ๋าเตรียมกรอกใบสมัครกันเอาไว้เลยนะคะส่วนกับหนุ่มโดนัทเนี่ยคือเขาจิ้นกันแล้วเขาก็อยู่ในบ้านเดียวกันบ้านในที่นี้คืออยู่ในสังกัดอยู่ในโมเดลลิ่งเดียวกันแค่นั้นเอง สบายใจ